สำหรับคดีการเสียชีวิตของพฤติสาวลาลาเบลนะคะ
ก็พยานหลักฐานต่างค่อยปรากฏออกมา
คดีที่เกิดขึ้นนอกจากคดีหลัก
ซึ่งเป็นคดีการเสียชีวิตของลาลาเบลแล้ว
ก็มีคดีอื่นงอกออกมาด้วย
คดีที่พริตตี้เดียใช่ไหมคะ

ก็มีการแจ้งจับเจ้าของบ้าน
รวมถึงคนที่อยู่ในปังงานปาร์ตี้ไปทั้งหมดหกคน
ทีนี้ค่ะวันนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เอาหลักฐานต่างไปมอบให้กับพบชน.
ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งคลิปวีดีโอ
ส่วนนี้ค่ะคลิปใหม่ล่าสุดเลยนะคะที่ถูกปล่อยออกมา
อันนี้ไม่ใช่ที่คุณอัจฉริยะเอาไปมอบนะ
หลุดมาทางโซเชียล

คนที่หลับอยู่เนี่ยชื่อว่านายตี

ก็จะได้รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่อยากที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
กลัวว่าจะมีผลต่อการประกันตัวของเขา
คลิปนี้แหละค่ะเป็นคลิปที่ถูกปล่อยออกมาล่าสุด
จุดเกิดเหตุก็คือย่านบ้านปาร์ตี้ย่านบางบัวทองนั่นแหละ
มีมือดีปล่อยออกมานะคะคุณผู้ชมเห็นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ผู้ชายที่หลับอยู่เนี่ยชื่อว่านายตีเป็นเจ้าของบ้าน
ชื่อจริงก็คือนายนาธีสถิตพงศถาพร
นายตีตอนนี้ถูกตำรวจออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็โดนสองข้อหาคือซ่องโจรแล้วก็กระทำอนาจารย์

ใช่หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความกลับพริตตี้เดียว่า
ขโมยของ แล้วก็เตรียมที่จะแจ้งความกลับอีกหนึ่งข้อหา ก็คือผ้าห่มที่หอบออกไปจากบ้าน
ก็คือแจ้งความเท็จเขาบอกมาว่าแบบนี้
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคลิปนี้ที่มันปรากฏออกมาก็ดีเหมือนกัน
นักข่าวของเราพยายามไปถามแหละว่าเอ๊ะเป็นคุณจริงหรือเปล่า
ทำอะไรกันก่อนหน้านี้เป็นยังไงก็พยายามถามรายละเอียด
เขาบอกว่าตอนนี้ขออนุญาตจริงไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้น
จากเกรงว่าจะกระทบกับการประกันตัวของเขา
แต่เขาบอกว่าอยากให้คลิปที่คุณผู้ชมได้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นคำตอบก็น่าจะเพียงพอแล้วว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
เพราะในคลิปเนี่ยให้ดูมือเลยนะคะว่าตนเองเนี่ย เออจริงแล้ว
ไม่ได้ไปเป็นคนไปดึงพฤติสาวเข้ามาเขาบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนคดีหลักคดีการเสียชีวิตของลาลาเบลค่ะ
วันนี้คุณอัจฉริยะเรือนรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
วันนี้ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมนำหลักฐานเป็นคลิปวีดีโอรูปภาพข้อความแชท
ที่เกี่ยวข้องกับงานปาร์ตี้ที่บ้านย่านบางบัวทอง
มามอบให้กับพลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
คุณอัจฉริยะบอกว่าหลังจากที่เข้าพบกับพบชน
ก็มีการนำหลักฐานที่รวบรวมมาในวันนี้เนี่ย
เป็นหลักฐานในคดีการเสียชีวิตของลาลาเบล
มีทั้งพยานบุคคลวัตถุพยานเชื่อว่าข้อมูลเหล่านี้
จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีการเสียชีวิตของลาลาเบล
และสามารถชี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะว่าใครทำอะไรบ้าง
แต่ตอนนี้คุณอัจฉริยะบอกว่าไม่สามารถเปิดเผยได้
ว่าสิ่งที่มอบให้กับพบชนมีอะไรบ้าง
เพราะถือว่าเป็นความลับของราชการ
คุณอัจฉริยะยังบอกด้วยนะคะว่า หลักฐานชิ้นนี้
จะนำไปสู่การออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
แต่จะออกหมายจับอีกกี่คนก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ส่วนตัวเขาเองมีหน้าที่คือหอบหลักฐานมาให้ตำรวจ
ส่วนคดีของพริตติเดียค่ะคุณอัจฉริยะบอกว่าไม่มีความกังวลแม้แต่น้อย
แม้ว่าทางเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้
จะแจ้งความกลับพริตตี้เดียในข้อหารลักทรัพย์
กล่าวหาว่าขโมยผ้าห่มที่มีคราบอสุจิมองว่า
ผ้าห่มที่เอาออกมาเนี่ยมันเป็นหลักฐานวัตถุพยาน
ที่จะมีประโยชน์ในรูปคดีนะคะ
ผมผ่านผมผ่านมาเป็นร้อยคดีแล้ว ยิ่งปล่อยคลิปมาเท่าไหร่ผมยิ่งชอบ
คือจะปล่อยยังไงมาก็ช่างนะครับผมบอกให้เลยว่าปล่อยไปเถอะ
คือมันธรรมดาคือเขาไม่เข้าใจข้อกฎหมายนะครับ
ยิ่งปล่อยเรายิ่งชอบบอกแค่นั้นแล้วเราไม่ได้กวั่นเกรงเรื่องการฟ้องร้อง
คุณผู้ชมวันนี้คุณอัจฉริยะบอกว่าก็ทำมาเป็นร้อยคดีแล้วนะคะ
คดีนี้ไม่มีความกังวลเลยเชื่อมั่นในพยานหลักฐาน
เอามามอบให้กับพบชนทั้งในส่วนของคดีการเสียชีวิตของลาลาเบล
และคดีของพริตตี้เดียนะคะก็มั่นใจทั้งสองส่วน
วันนี้ค่ะอีกหนึ่งท่านที่เราไปสอบถามพูดคุยด้วยก็
คือพันตำรวจเอกพันตำรวจเอกนำเกียรติธีรโรจนพงศ์รองผู้การนครบาลแปดบอกว่า
สำหรับผลการชนะสูตรศพของลาลาเบลครั้งล่าสุด
ตอนนี้ยังไม่ทราบผลเจ้าหน้าที่ยังต้องรอเรื่องของการตรวจพิสูจน์จากแพทย์
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตอนนี้อย่างที่บอกไป
ก็เดี๋ยวรอพยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ